เราไปต่อเรื่องดราม่าบนถนนกันหน่อยอีกหนึ่งเรื่อง
เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับคุณหนิงปานิตา
เขาก็ไปขับรถแล้วก็ยอมรับว่าตัวเองทำผิดกฎจราจร

เหมือนแบบเอ๊ะทำไมเดินวนไปวนมา

เหมือนลีลาว่าแบบจะเรียกเงินหรือเปล่า
แล้วก็เป็นดราม่าคนเข้าไปแชร์กันเยอะมากทีเดียว

ล่าสุดตำรวจออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับ
ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้นะฮะ

ตำรวจเนี่ยไม่ได้เรียกรับผลประโยชน์แต่อย่างใด
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตอนเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานครับ
ขณะที่สิบตำรวจโทษธิรพงศ์ขาบจันทึก
เป็นพบหมู่งานศูนย์ควบคุมจราจรวิภาวดี
ปฏิบัติหน้าที่อำนวยการจราจรอยู่ที่บนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ต่อมามีรถยนต์ยี่ห้อไมเซราติสีเทา
ทะเบียนกไก่ท้อทหารหนึ่งเก้าหนึ่งกรุงเทพมหานครคันที่ในภาพนี่แหละครับ

โดยที่ฝ่าฝืนคือทับเส้นทึบนะฮะ

ก็เลยให้บัตรประชาชนไปแทนนะครับ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าทำไมต้องเดินดูรอบรถนั้น

คือเขาไม่รู้ว่ารถนี้ยี่ห้ออะไร

คือมาเซราติเนี่ยตัวโลโก้รถเนี่ย

ใช่ซึ่งมันเป็นรถยุโรปที่
คนไม่ได้ใช้กันแพร่หลายมากนักเพราะ ราคาก็ค่อน ข้าง สูง เออ แพง นะ เออตำรวจก็ไม่เคยเห็นเท่าไหร่ ก็เลยไม่ทราบว่ายี่ห้ออะไรก็ถามไป นะก็ได้ส ค่ะ
ผู้ขับขี่ไปแต่ว่าเจ้าหน้าที่นั้นสะกดไม่ถูกก็เดินย้อนกลับไปถามข้อมูลอีก
แล้วก็เดินไปหาข้อมูลที่บริเวณแผ่นป้ายวงกลมที่อยู่หน้ารถใช่ไหม

จะไปดูท้ายรถก่อนว่าไอ้โลโก้ไอ้ตัวยี่ห้อเนี่ยมันเขียนยังไง

ก็เลยย้อนกลับไปดูป้ายวงกลมที่ข้างหน้ารถนะฮะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าป้ายวงกลมนั้นเนี่ยมัน
ไม่มีการชำระภาษีประจำปีก็เลยเพิ่มข้อหาไป

นำรถยนต์ที่ยังไม่ได้มีการชำระภาษี
มาใช้ในทางก็ผิดอีกหนึ่งข้อหา

เมื่อเขียนเสร็จแล้วตำรวจก็เลยเอาใบสั่งนี้ส่งให้กับ
ต่อมาตำรวจผู้จับเนี่ยทำการไปลงบันทึกข้อมูลในระบบปรากฏว่า
ระบบแจ้งว่ารถคันนี้ทะเบียนกไก่ท้อทหารหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
ซึ่งไม่ตรงกันกับที่ผู้ขับขี่นั้นขับมา
ก็เลยเชื่อว่าผู้ขับขี่นั้น
นำรถที่ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มต่อไป
คือไปเอาทะเบียนรถของคันอื่นมาสวมทะเบียนของตัวเอง
พอจะเอาป้อนทะเบียนไปเนี่ยปรากฏว่าระบบมันฟ้องกลับมา
มันก็ไม่ใช่มาเซลติไงมันก็ไม่ตรงกันทีนี้

ทีมข่าวบันเทิงของเราสอบถามผ่านไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณหนิงปานิตา
ก็ชี้แจงแทนบอกว่ารถคันนี้คุณหนิงเขาซื้อมาซื้อต่อจากเพื่อน
เรื่องของภาษีทะเบียนหมดกำลังดำเนินการ
ก็เลยเอาป้ายอื่นมาแขวนแทนซึ่งผิดจริงหนิงก็ยอมรับว่าผิด
แต่ที่โพสต์เพราะว่ามันเหตุผลคือทนพฤติกรรมของตำรวจไม่ไหว
เขาบอกว่าเขารีบไปทำงานแต่เหมือนเตะถ่วงเวลา
ไม่ยอมเขียนใบสั่งเดินไปเดินมาเหมือนจะเอาใบเอาเงินหรือเปล่าก็ไม่ทราบ

คือต้องบอกก่อนว่าคุณหนิงกำลังจะไปเข้าฉากถ่ายละคร

ที่ต้องเอาคันนี้มาเพราะว่าต้องใช้คันนี้ไปเข้าฉากด้วย
ต้องนะฮะอะไรผิดก็เขาก็ยอมรับก็ว่าไปตามผิดแล้วกัน